ธาลั่นชัยชนะจับขั้วพรรคตั้งรัฐบาลในช่วงนี้ก็จะเห็นหน้า บุคคลท่านนี้บ่อยหน่อยนะ ค่ะ
ก็ธรรมดาเขามาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้ง
คือคุณพิธาเนี่ยเขาบอกว่าต่อสายถึงพักร่วมรัฐบาลแล้วนะ

พักมีเสียงเท่าไหร่คุณพิธา

นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
ประกาศเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลหลังจากคะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
พลิกคั่วนะพลิกคั่วล่ะมาจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน
แล้วก็การติดต่อแก่นำพักฝ่ายค้านเดิมนะครับ
อย่างพักเพื่อไทยนะครับก็มีการพูดคุยกับนางสาวแพทองทานชินวัตรที่แสดงความยินดี
แล้วก็เชิญมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันกับพรรคอะไรอีก
พรรคประชาชาตินะครับพรรคประชาชาติพรรคใครอะ

พักไทยสร้างไทยนะครับพักเสรีรวมไทยนะครับ
แล้วก็ได้ติดต่อพรรคเป็นธรรมนะครับรวมหกพรรคได้เสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
ผมขอประกาศในที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงที่นายพิธาเนี่ยแถลงในจำนวนเสียงของหกพักตอนนั้นอยู่ที่สามร้อยเก้าเสียงนะ
แต่ต่อมาพักเก้าไกลได้เพิ่มอีกเสียงหนึ่ง
ก็ทำให้มีถ้าเป็นกลุ่มนี้จริงสามร้อยสิบเสียงครับ
นะครับแบ่งเป็นก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงนะครับ
เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
ประชาชาติเก้าเสียงไทยสร้างไทยหกเสียง
เสรีรวมไทยหนึ่งเสียงและพรรคเป็นธรรมหนึ่งเสียงครับ
ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งจะใช้เสียงสวด้วยเนี่ยนะครับ
คุณพิธาว่าไงบอกไม่ได้กังวลใจอะไร
ขณะนี้เสียงฝ่ายประชาธิปไตยเพียงพอจะจัดตั้งรัฐบาล
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันธามติจากประชาชน
การไม่ยอมรับและฝ่าฝืนฉันธามติ
ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนนั่นนะ
และแม้แต่ตัวสวเองจากนี้นะ
ก็คือท่านเนี่ยได้ตั้งคณะทำงานพูดคุยกันเรื่องของ
นโยบายกับพักที่จะจับมือกันร่วมรัฐบาลแล้วนะครับ
ต้องถามอันนี้ต้องถามแหละจะจับจับจับกันเนี่ย
มาตราร้อยสิบสองเอาไง มาตราร้อยสิบสองเป็นเงื่อนไขหนึ่ง
พักเพื่อไทยบอกว่าต้องคุยกันก่อน พรรคเพื่อไทยบอกว่าต้องคุยกันก่อน ครับ
คือเปิดทางให้จัดให้จัดก้าวไกลจัดไปนะ
แต่ถ้าเชิญเพื่อไทย หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าไง หนึ่งร้อยสิบสอง นี่นายพิธาบอกว่า
ยังไม่ได้คุยในรายละเอียดกับแต่ละพัก
เรื่องนี้ด้วยเสียงของพักเก้าไกล๑๕๒เสียงก็
สามารถเสนอกฎหมายนี้เองได้แล้วให้สภาเป็นตัวแก้ไข
ซึ่งจะได้ทบทวนฟังตรงนี้ดีนะ
คุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีนะ ซึ่งจะได้ทบทวนผู้ได้รับผลกระทบ
จากคดีการเมืองทั้งหมด และให้โอกาสนิรโทษกรรมครับ อืม
ค่ะ นะครับคุณผู้ชมมองและตีความตรงนี้ยังไงก็ สุดแท้แต่ อืม
การมีข้อมูลข่าวสารของคุณผู้ชมแต่ละคน
ใช่แต่เมื่อวานเนี่ยตอนที่มีการแถลงประกาศชัยชนะ
ช่วงประมาณเที่ยงท่าทีของคุณพิทาค่อนข้างชัดเจน
ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่พักที่คะแนนนำ
เราก็จะเห็นการรายการทีวีต่างจะมาวิเคราะห์ใช่ไหม
พักนี้รวมกับพักนี้แล้วจะออกมาเป็นยังไงกี่
ตรกี่สูตรแต่เมื่อวานเนี่ยคุณพิธาเองอะ
ประกาศแบบชัดเจนมากรวมถึงท่าทางแล้วก็ความมั่นใจ
และการตอบคำถามสื่อต่างชาติด้วยนะคะ
ทีนี้พอมาดูฝากฝั่งก้าวไกลแล้วใช่ไหม
คะแนนอันดับสองรองลงมาก็คือฝั่งเพื่อไทยบ้าง
ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะคะทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ย

ตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งแถลงช่วงนี้หน่อยค่ะ ว่าเราจะไม่สนับสนุนการยกเลิก การเลือกตั้งก็เหมือนกีฬานะคะ มีผู้แพ้ผู้ชนะ แน่นอนค่ะ ผู้ที่แพ้หรืออันดับสองเนี่ยถามว่ามีความผิดหวังบ้างไหมมันก็มีบ้างแหละเนาะเพราะเราคิดไว้ว่าเราจะเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมคะ แต่เราก็ยอมรับ เพราะมันคือน้ำใจ
กีฬาที่เมื่อพรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งเราแสดงความยินดีด้วย แล้วเราก็เชียร์เพื่อประชาธิปไตย
ก็สนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลนะคะ
เป็นอันดับ แรกๆของของจากพรรคก้าวไกล
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ คุณอิงแพทองธารเนี่ย
หลังจากที่ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้ว
แล้วทางพักเพื่อไทยเองก็ไม่ได้มีแนวคิดว่าจะตั้งรัฐบาลแข่งกับพักก้าวไกลนะคะ
แต่ว่ากระบวนการจัดตั้งรัฐบาลก็ขอให้เป็นหน้าที่
แล้วก็อำนาจของทางก้าวไกลเป็นฝ่ายที่ดำเนินการ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก้าว ไกลเองอย่าง ที่บอกค่ะพอ รวมเสียง ได้ตอนแรกสามร้อย นายกรัฐมนตรี ท่านที่สี่คุณ ภูมิธรรม เวชย ชัย
ส่วนเรื่องของการจะโหวตเลือกนายกเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยทางคุณอิ๊งก็บอกว่าหวังว่าสวจะมาร่วมโหวตเลือกนายก
แล้วก็เคารพเสียงข้างมากเคารพเสียงของประชาชนด้วย
ทีนี้เราก็ถามเหมือนกันนะ เรื่องนโยบายของก้าวไกลที่เกี่ยวกับ
คุณอิงก็พูดชัดนะคะบอกว่าทางเพื่อไทยเองก็มีจุดยืนชัดเจนนะ

ทีนี้ก็ถามเหมือนกันอีกหนึ่งคำถามที่ไม่ถามไม่ได้เลยแหละ

กลับมาของคุณพ่อคือนายทักษิณชินวัฒน์จะมีผลกระทบอะไรไหม
คุณอิ๊งย้ำเรื่องนี้ค่ะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อยังไม่ได้ประกาศเลื่อนวัน
กำหนดการกลับไทยก็น่าจะเป็นไปตามเดิม
เพราะว่าคุณทักษิณเคยประกาศไว้ว่าช่วงเดือนกรกฎา
จะขอกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ในจำนวนเสียง
ที่พักเก้าไกลรวบรวมมาจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มีหนึ่งพักที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่คุณพิธาแถลงเนี่ย
พูดถึงพักเป็นธรรมหนึ่งเก้าอี้หนึ่งที่นั่ง
ทีนี้เราก็ต้องมาทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
เลขาธิการพักคุณกัณวีสืบแสง
แล้วก็เป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวจากพักนะ
ที่ได้รับการเทียบเชิญจากคุณพิธาให้มาร่วมรัฐบาล
แล้วหลายคนก็อยากรู้จักไงว่าเอ๊ะพรรคเป็นธรรมนี้
ทางฝั่งเลขาธิการพักยังไงนะ
นี่ค่ะนายกัณวีสืบแสงชื่อเล่นชื่อว่านนค่ะ

ก็จบปริญญาโทความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยโอเรกอน
แล้วก็เคยทำงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ
แล้วก็เคยทำงานอยู่ที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์

ใช่สำนักงานค่าหลวงใหญ่ผู้ลิภัยแห่งสหประชาชาตินะคะ
แล้วก็เป็นประธานมูลนิธิเพื่อสันติภาพ
ซึ่งคุณนนกัณวีเนี่ยเปิดเผยนะบอกว่ารู้จักกับ
ว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์พักก้าวไกล
แล้วก็ดูแลพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เป็นการส่วนตัว
ส่วนกับคุณพิธาไม่ได้สนิทสนมนะ

ทั้งสองพักเคยคุยกันในภาคใต้
ว่าถ้าเกิดว่าร่วมงานกันได้จะเป็นการดี
สันติภาพในภาคใต้สงบแน่นอน
แล้วคุณกัณวีก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะ
ถ้าได้คุมงานกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
เพราะว่าสามารถที่จะกำหนดทิศทางนโยบายด้านความมั่นคงได้
เพราะเอาจริงเมื่อวานนี้ตอนที่คุณพิธาประกาศใช้ชนะแถลงเนี่ยนะคะ
ก็มีช่วงที่นักข่าวก็สัมภาษณ์เหมือนกัน
เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้
คุณพิทาก็บอกด้วยบอกว่าอยากชูเรื่องความมั่งคั่งทางอาหาร
อันนี้คือสิ่งที่คุณพิธาก็ได้บอกนะคะ ก็หลาย
เรามองกันมาหลายปีแล้วล่ะว่าจะให้จังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นศูนย์อาหารฮาล้านของโลก
แล้วลองคิดดูว่าถ้าเอาอาหารฮาล้านส่งขายในประเทศที่เป็นชาติมุสลิมเนี่ย

จะเป็นการเปิดตลาดใหม่เลย คุณผู้ชมแม้ว่าคุณพิธาเนี่ย ใช่ใช่ฮะ
เวลาแนะนำตัวกับสื่อมวลชนจะบอกว่า
ผมพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
แต่ จะ เป็นอย่าง นั้นจริงหรือ เปล่าคุณ ผู้ชม เพ ราะ ก็ มี อุ ปสรรคหลายอย่าง Authority, well, the House Speaker uh, didn't allow it to happen, or some some.
มีความยากหลายอย่างพี่เบิร์ตบอกตอนนี้รวมเสียงได้เท่าไหร่ละ
สามร้อยสิบ จาก หกพรรคใช่ไหมที่มารวมกัน อืม
แต่จะยังไม่พอเพราะอาจจะต้อง
อย่างสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนครับ บอกว่าการประกาศเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
บอกได้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้
ตนเป็นสวมาสี่ปีรู้ดีว่าเงื่อนไขในการตัดสินใจของสมาชิกวุฒิสภา
ไม่ใช่เรื่องเสียงที่ได้รับจากประชาชนหรือเสียงข้างมากอย่างเดียว
ต้องดูว่าใครตั้งสวชุดนี้และมีที่มาอย่างไร

แล้วท่านก็บอกอีกว่าแม้สวจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม
แต่ก็มีความคิดอิสระไม่ถึงยี่สิบคน
เวลาลงมติจริงก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นอิสระจริงหรือเปล่า
ดังนั้นจะเป็นรัฐบาลต้องรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงก่อน
โดยจะไปเอาพักภูมิใจไทยมาร่วมก็ได้นะ
ก็จะมีเสียงมากถึงสามร้อยแปดสิบไอ้แบบนี้ก็ปิดสวิตช์สวไปอย่างที่เรารู้กัน
แล้วสวเฉลิมชัยก็ยังบอกอีกว่าสำหรับตัวเองนั้นมีจุดยืนชัดเจน
ว่าถ้าฝ่ายใดรวมเสียงข้างมากได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียง

แล้วก็ให้แคนดิเดตของฝ่ายนั้นเป็นนายก
ไม่ว่าจะเป็นจากภักดิ์เพื่อไทยหรือว่าก้าวไกลตนเนี่ยพร้อมโหวตให้
แต่กับสวคนอื่นไม่การันตีนะ เขาไม่กล้าการันตี
แต่แสดงจุดยืนเฉพาะของท่าน
และอีกคนนึงที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อวาน
คุณผู้ชมก็คือสววัญชัยสอนสิริครับ

โอ้โห คือเขาบอกว่า จุดยืนของเขาเนี่ยไม่เปลี่ยนนะ อ่า
ใครรวมเสียงข้างมากได้ก็พร้อมสนับสนุน

แต่ส่วนตัวเองก็มองว่าหากก้าวไกลเป็นพักฝ่ายค้าน
จะทำให้การเมืองในสภาเกิดความเข้มแข็งและเหมาะสมกว่าครับ
แล้วสววัญชัยให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์
บอกนะว่าตนเองเนี่ยติดตามการทำงานในฐานะฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกล ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ใจจดใจจ่อเวลาสสของพรรคก้าวไกล
จะขึ้นอภิปรายอะไรตนเองรอดูเลยนะ
แต่อยากให้เก็บประสบการณ์อีกหน่อย
ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านไปจะดีกว่า
แล้วก็มีอีกขั้วหนึ่งซึ่งไม่ได้พูดชื่อมาชัดเจน
แต่สววัญชัยบอกมีอีกขั้วหนึ่ง มีการมาเริ่มคุยนะกับสวแล้ว
แล้วฝั่งนั้นน่าจะได้สักสองร้อยแปดสิบกว่าเสียง
คุณผู้ชมลองไปไล่ดูนะว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
แล้วลองตัดก้าวไกลออกไป
แล้วไปดูพักที่เหลือว่ามีพักอะไรบ้างที่รวมกันได้สองร้อยแปดสิบกว่าเสียงคุณผู้ชม
โอ้โหนี่อยากจะรอดูบรรยากาศการประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยอยากจะดูตอนสวกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มกลุ่มอะไรนะ
กลุ่มนั้นว่าเขาจะเขาจะ ออกเสียงหรืองดออกเสียงหรือยังไง

ใช่แล้วเมื่อวานคุยกับอาจารย์สุภาพนะ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยในข่าวเที่ยง
อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าคือผมมองว่าในตัวผมนะ
ถ้าสวอยากเดินตลาดต่อได้ ก็ควรที่จะอยู่ข้างประชาชนหรือเปล่า

ดูความเห็นของคนคนหนึ่งเกี่ยวกับสวหน่อยไหมคุณผู้ชม

อีกหนึ่งแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ค่ะ

เขาบอกว่าสเปรตทางการเมืองที่ผมหวังให้มีที่สุดในตอนนี้
คือการเห็นทุกภาคการเมืองยึดโยงและทำตามเสียงประชาชนอย่างแท้จริง
เพราะเร็วนี้จะมีการเสนอและโหวตนายก

คุณเศรษฐาบอกผมเองก็จะสนับสนุนคุณพิธาจากพรรคก้าวไกล
ให้ได้รับตำแหน่งอย่างสง่างามอย่างเต็มภาคภูมิ
แล้วก็เล่าให้ฟังนะว่าจากพักก้าวไกลเนี่ยโตขึ้นมาจาก แปดสิบเอ็ด คนในปี หกสอง
ตอนนั้นเป็นอนาคตใหม่ก็มาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเสียงในปีนี้
แล้วก็มีการเอ่ยถึง พ รรคภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ด้วยคุณผู้ชมฮะ Few issues.
คุณเศรษฐาบอกหลายพรรคเนี่ยที่เคยแสดงจุดยืนว่า
ไม่สนับสนุนรัฐธรรมนูลปีหกสิบที่ให้อำนาจสวในการโหวตนายก
ตอนนี้แหละเป็นเวลาที่พวกท่านต้องทำตามจุดยืนของพวกท่าน
ในการสนับสนุนนายกที่พักเก้าไกลเสนอมาครับ
แล้วก็ยังบอกอีกว่า สวสองร้อยห้าสิบคน
ก็ต้องออกเสียงนะก็ต้องออกเสียงแล้ว
ให้ท่านทำหน้าที่ทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มที่
ในการที่ จะไม่ไปขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกมา

จริงค่ะ เดี๋ยวเราต้องจับตาดูกันว่า
ท่านเหล่านั้นท่านจะตัดสินใจอย่างไรก็เป็นสิทธิของท่านแหละนะครับค่ะ